ครัวไหนมีภรรยาหาเงินเก่งเนี่ยเป็นบุญมากเลยนะ
แต่ถ้าหาเงินที่สามีซ่อนไว้เนี่ย

นี่ ไม่มีไม่มีเรื่องนี้ไม่เคยซ่อน

มาดูบ้านนี้หน่อยว่าตัวสามีซ่อนไว้ที่ไหน
คือแบบว่า เราก็ว่าทำไมเครื่องมันแปลก
มันดังคือคือคือนี่นะคะ
ผัวซ่อนเงินเมียจ้า

เจอที่ไหนยังกล้าถามว่าเจอที่ไหน

โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย เก็บให้ดีนะ

เนี่ยเวลา ภรรยาไม่ เข้าใจ นี่นะคะทุกคน

ภรรยาไม่เข้าใจผมนี่เข้าใจพี่คนนี้เลย

ถึงเวลาฉุกเฉินเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะเอาออกมา
สมมุติบ้านขาดเงินขาดมือ

จะเรียนพิเศษจะอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเรา

ทำไมพี่อธิบายได้เป็นฉากเลยอะ

เป็นฟ่อนเลยคุณผู้ชมฮะ

นี่ไงนี่ไงที่มาคำว่าเงินเย็น

แหมเป็นภรรยาที่หาเงินเก่งจริง